ตอนนี้ตำรวจเนี่ยเขาเร่งล่าตัวผู้ชายสามคน
ไปทำร้ายพ่อค้าเคบับไก่
พ่อค้าเคบับเนี่ยครับคุณผู้ชมฮะผ่านไปสองเดือนแล้วยังจับตัวใครไม่ได้
และนี่คือกล้องวงจรปิดตอนที่เกิดเหตุ
ล่าสุดตำรวจลงพื้นที่ไปสอบสวนแล้วก็ออกหมายเรียกหนึ่งในคนร้าย

โพสต์คลิปจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ที่ชายชะกันสามคน
รุมทำร้ายรุมทำร้ายคนขายเคบับไก่
จนได้รับบาดเจ็บจมูกหักเลือดออกที่ม่านตานะครับ
ล่าสุดตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองขอนแก่นครับ
ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุริมถนนศรีจันทร์เขตเทศบาลนครขอนแก่น
แล้วก็บ้านของผู้ได้รับบาดเจ็บคืออาบูอาบูนี่อายุห้าสิบห้าแล้วนะ
มีลูกชายอายุสามสิบเอ็ดนะครับนำคลิปไปร้องเรียนกับสื่อมวลชน
เนื่องจากผ่านไปสองเดือนแล้วโอ้โหคดีไม่เห็นคืบเลยอะ
อาบูเนี่ยเล่าบอกว่าเดิมขายข้าวมันไก่นะแล้วเปลี่ยนมาขายเคบับไก่
ไอ้จุดเกิดเหตุเนี่ยนะครับอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่ปีสองพันร้อยสามสิบห้าแล้วนะครับ
ไม่เคยมีปัญหากับใครไม่เคยสร้างเรื่องกับใคร
วันเกิดเหตุสิบพฤษภาคมปีนี้เนี่ย
พ่อค้าขายเคบับไก่อีกเจ้าหนึ่งเป็นคนเวียดนาม
ขับรถมาจอดขายด้วยห่างกันประมาณสักสองเมตรไม่ถึงอะ
เมตรไม่ถึงก็พูดกันดีบอกเออสินค้าเดียวกันนะ
ขยับไปอีกนิดได้ไหมล่ะนะครับแต่อีกฝ่ายบอกว่าไม่ได้
ไม่ได้แล้วก็เขาบอกเขาก็ไม่ได้โต้ตอบอะไรไป
แล้วก็ไม่ได้พูดอะไรอีกผ่านไปยี่สิบนาที
ผู้ชายวัยรุ่นสามคนมาทำร้ายร่างกายเขานะครับ
เข้าที่ใบหน้าหลายครั้งตามกล้องวงจรปิดที่เห็นนี่แหละ
แล้วก็หนีไปทั้งสามคนคาดว่าน่าจะมาก่อเหตุ
เพราะว่าคนเวียดนามที่ขายเคบับอีกเจ้าเนี่ยไปเรียกมานะครับ
คือทำไมพี่ถึงมั่นใจกล่าวหาเขาหรือเปล่า
คือเขาก็อาบูก็อ้างบอกว่าได้ยินตอนคุยโทรศัพท์เป็นภาษาเวียดนาม
แล้วก็ภาษาไทยเรียกพี่แดงพี่แดงนะครับ
พอวางสายไปก็ยี่สิบนาทีผมก็โดนเลยไง
เดียวกันเนี่ยคุณขายยี่สิบบาทผมขายสามสิบบาทมันคล้ายกันแบบนี้ พังไปนิดหน่อย ก็คือเขามาก็มาขายตัดราคาด้วย ครับ ล่าสุดพนักงานสอบสวนรู้ตัวหนึ่งในสามแล้ว
แล้วก็ออกหมายเรียกแล้วด้วยนะครับ
เมื่อผู้ถูกกล่าวหามาพบพนักงานสอบสวน
ก็จะสอบปากคำแล้วแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น

และหากพบว่านอกจากสามคนที่ลุมนี้แล้ว

เดี๋ยวตำรวจก็จะเรียกมาสอบปากคำแบบเดียวกันนี่แหละครับ